คุณผู้ชมครับมาต่อที่อุบัติเหตุที่ฉะเชิงเซา

เพราะว่ามีคนขับรถคันหนึ่งเมาแล้วขับ
แล้วขับมาชนสามชีวิตครับ
คือพ่อแม่แล้วก็ลูกชาย
เพิ่งจะดูคอนเสิร์ตการกุศลเสร็จ

เพื่อจะไปเอารถขับกลับบ้าน
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้นะครับทำให้ผู้เป็นแม่
และลูกชายวัย ยี่สิบสาม ปีเสียชีวิตที่น่าสลดกว่า

กำลังจะบวชทดแทนบุญคุณให้แก่พ่อแม่ด้วยนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าโรงเบียร์แปดริ้ว
ฝั่งตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตทถนนสิริโสธรอำเภอเมือง
จังหวัดฉะเชิงเศร้าก็จับภาพก่อนเกิดเหตุนะครับ

จากนั้นเพียงเสี้ยววินาทีก็เกิดอุบัติเหตุรถกระบะ

แล้วก็พุ่งเข้าชนทั้งสามชีวิตอย่างจังนะครับ
ทำให้เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
เป็นผู้หญิงหนึ่งรายและเป็นผู้ชายหนึ่งราย
ทราบชื่อก็คือนายพัฒระทรัพย์พ่วงอายุ ยี่สิบสาม ปี
แล้วก็นางการาเกรดทรัพย์พ่วงอายุ สี่สิบเก้า ปี
นางการะเกดเป็นแม่นะครับนายพัฒระเป็นลูกชาย
คนนี้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
ส่วนนายสุนทรทรัพย์ม่วงอายุห้าสิบปี
ผู้เป็นพ่อเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับเมื่อคืนนี้ตีหนึ่งกว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่ของสภ.ฉะเชิงเทรารับ
แจ้งเหตุนี้ก็รุดไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ก็ช่วยการปฐมพยาบาลก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร
โดยเฉพาะผู้ที่เป็นพ่อที่บาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะครับ
อกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย

เจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเช่นกันครับ

ทราบว่าผู้เสียชีวิตพร้อมครอบครัวมาดูคอนเสิร์ตการกุศล
ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้า
อบให้แก่สมาคมสงเคราะห์การกุศล
สถานที่จัดคอนเสิร์ตก็คือโรงเบียร์แปดริ้ว
เมื่อครอบครัวนี้ดูคอนเสิร์ตเสร็จ

ก็เดินออกจากร้านเพื่อจะข้ามถนนหน้าโรงเบียร์
พวกเขาจอดไว้ภายในปั๊มน้ำมัน
ทะเบียนบ่อใบไม้มมสี่แปดห้าเจ็ดฉะเชิงเซา
วิ่งมาด้วยความเร็วสูงและไม่มีท่าทีว่าจะเบรก
ขณะที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตกำลังข้ามถนน
ทำให้เกิดการชนเข้าอย่างจังนะครับ
ทำให้สามชีวิตกระเด็นไปคนละทิศละทาง

จอดอยู่ข้างทางก็ได้รับความเสียหายไปด้วยนะครับ
ก่อนที่รถกระบะจะเสียหลักขึ้นฟุตปาด
ชนเข้ากับป้ายบอกทางแล้วก็ไฟส่องสว่าง

ส่วนคนขับกระบะได้รับบาดเจ็บด้วยเช่นกัน
แล้วก็คนขับรถกระบะอยู่ในสภาพมึนเมา
หลังจากนี้เองตำรวจจะเร่งสอบปากคำ

ทราบว่านายพัฒระแล้วก็นางการะเกด

คือนายพัฒระนะครับซึ่งเป็นบุตรชายของ

และนายสุนทรผู้เป็นพ่อที่บาดเจ็บสาหัส
กำลังจะบวชในเดือนหน้าที่จะถึง
แต่ว่าต้องมาเกิดเรื่องเศร้าซะก่อนนะครับ

ก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิด ทั้งหมดนะครับ
รวมถึงสอบปากคำผู้ขับรถกระบะ
เพราะว่าเรื่องของความมึนเมา
แล้วก็ตรวจปริมาณแอลกอฮอลในเลือดด้วยนะครับ